ค่ะยังมีเรื่องหนึ่งเรื่องของครอบครัว
ก็คือพ่อแม่สามีภรรยาคู่นึงเนี่ยแหละค่ะ
คือสามีเนี่ยเป็นคนมาเลเซียภรรยาเนี่ยเป็นคนไทยมีลูกด้วยกัน
ก็ลูกสาววัยกำลังน่ารักเลยขวบนึงอยู่ที่มาเลเซีย
แต่ปรากฏว่าฝั่งภรรยาหอบลูกกลับมาที่เชียงใหม่
แล้วทีนี้สามีจะติดต่อนะโทรหาก็ไม่ได้ไลน์หาก็ไม่ได้
ติดต่อไม่ได้เลยจนสามีต้องบินมาเชียงใหม่
แล้วแจ้งกับตำรวจเพื่อตามหาภรรยาแล้วก็ลูกสาวค่ะ
เมื่อบ่ายวานนี้เนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยสัญชาติมาเลเซีย
อายุ สามสิบสี่ ปีก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้านการท่องเที่ยวของมาเลเซีย
มาแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
บอกว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
ภรรยาของเขาคือนางสาวสุนิดามาเรือน
พาลูกสาวหนึ่งขวบเดินทางจากมาเลเซีย
จะมาเยี่ยมบ้านครอบครัวฝ่ายหญิง
ที่ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
แล้วทีนี้เนี่ยห่วงมากเลยหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
ก็เลยเดินทางมาตามหาภรรยากับลูกสาว
ไปถึงที่บ้านที่เชียงใหม่นะปรากฏว่าไม่มีคนอยู่บ้าน
แล้วก็รู้จากชาวบ้าน ว่าแม่ของภรรยา
มาทำงานรับจ้างอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าพิกัดมันอยู่ตรงไหน
มาขอความช่วยเหลือจากตำรวจให้ช่วยติดตามหาอีกทางหนึ่งนะคะ
เชื่อว่าภรรยาน่าจะมาอยู่กับแม่ในตัวเมืองเชียงใหม่
โดยผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าผมรู้จักกับภรรยาผม
ตอนที่ผมมาเที่ยวที่กรุงเทพคบหากันก็ห้าปี
แล้วก็แต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วยกันที่มาเลเซียเมื่อสองปีก่อน
ตอนนี้ก็มีลูกวัยกำลังน่ารักเลยลูกสาวหนึ่งคนนะคะ
ทีนี้พอต้นเดือนเนี่ยตัวผมเนี่ยออกจากบ้านก็ไปทำงานตามปกติ
แต่พอกลับไปถึงที่บ้านก็อ้าวเมียผมหายไปไหน
เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่มาเลเซียเอาไว้ก่อน

ปรากฏว่าภรรยาผมพาลูกสาวเดินทางกลับมาที่ไทย
ผมก็พยายามโทรศัพท์หาโทรทางไลน์หาเป็นร้อยสายเลยคุณผู้ชม
เขาเอารูปภรรยาเอารูปลูกสาวให้ดูด้วย
แต่ติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้
ตอนนี้ห่วงเหลือเกินทั้งสองคนเป็นแก้วตาดวงใจของผมนี่แหละ
ประกอบกับสิ่งที่กังวลคือพาสปอร์ตของลูกสาวกำลังจะหมดอายุ
วันที่สองกรกฎาคมนี้ก็ห่วงมากขึ้นไปอีก
ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกสาวกับเมียจะเป็นตายร้ายดียังไง
แล้วเขาก็บอกอีกด้วยนะคะว่ายินดีมอบเงินให้หนึ่งหมื่นบาทเป็นสินน้ำใจ
หากใครพบเห็นนางสาวสุนิดามาเรือนที่เป็นภรรยาของเขาแล้วก็ลูกสาววัยหนึ่งขวบเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นรูปให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครเจอ
คนทั้งสองในรูปเนี่ยก็สามารถติดต่อแจ้งเบาะแสได้เลยให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะครับ